เรามาต่อกันที่เรื่องของสถานการณ์โควิด
สิบเก้า นะครับ เพราะว่าถ้าคนไทยฟังข่าวนี้เดี๋ยวตกอกตกใจ ใช่
สายพันธุ์เดลต้าพลัส อุ้ยคุณแล้วดูสิใกล้จะเปิดประเทศแล้ว

ใช่นะฮะเป็นสายพันธย่อยของเดลต้า
แล้วก็ข้อมูลทางวิชาการก็บอกว่า
มันแพร่กระจายเร็วได้เร็วกว่าสายพันธุเดลต้าเนี่ย
และส่วนใหญ่เท่าที่อังกฤษประสบพบเจอมา
คือคนที่ติดเชื้อสายพันธุเดลต้าพลัสจะเป็นเด็กและเยาวชน
โอ้โหถ้าให้ข้อมูลแบบนี้หลายคนตกใจ
ใช่นะครับต้องฟังดีกันก่อนนะฮะเรื่องของเดลต้าพลัสนี่เป็นยังไง
เพราะว่านายแพทย์เสวดสรรนามวาดผู้มนวยการกองควบคุมโรค
และภัยสุขภาพในภาวะฉุกเฉินกรมควบคุมโรค
ออกมาแถลงเปิดเผยนะครับว่าพบการติดเชื้อโควิด สิบเก้า สายพันธุ์เดลต้าพลัส
โดยมีผู้ติดเชื้อรายนี้หนึ่งรายเป็นชายอายุสี่สิบเก้าปี
มีประวัติทำงานที่บางไซจังหวัดพระนครสิทธิยา
หลังเข้ารับการรักษาได้มีการส่งตัวอย่างเชื้อ
ไปที่สถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์ทางการแพทย์ทางทหารกองทัพบก
แล้วก็ตรวจพบว่าเป็นสายพันธุ์เดลต้าพลัส
มีการตรวจพบสายพันธุเดลต้าพลัสจากผู้ชายคนนี้

ซึ่งปัจจุบันผู้ป่วยชายรายนี้ได้ถูกรักษาหายแล้วนะครับ
แต่ว่าตรวจสอบประวัติไปคือมีประวัติทำงานที่
พระนครสิทธิยาเท่านั้นเองไม่มีประวัติไปในพื้นที่เสี่ยง
หรือไม่มีประวัติไปในพื้นที่ต่างประเทศด้วยซ้ำนะครับ
ขณะเดียวกันได้มีการสุ่มตรวจรายอื่น
แต่ยังไม่พบผู้ติดเชื้อเชื่อมโยงกับผู้ป่วยรายนี้นะครับ
ขณะเดียวกันมีการสุ่มตรวจเป็นระยะด้วย
แต่ยังไม่พบการแพร่ระบาดเพิ่มขึ้น
สำหรับประวัติของผู้ป่วยรายนี้อย่างที่บอกไป
บอกว่าไม่พบการเดินทางไปที่เสี่ยงหรือต่างประเทศ
คุณหมอยังบอกด้วยนะครับว่าความน่ากังวลของสายพันธุ์นี้
คาดการณ์ว่าน่าจะมีการติดเชื้อที่ง่าย
มันจะเพิ่มขึ้นเล็กน้อยจากเดลต้าเดิมเท่านั้น
นี่ทางด้านภูมิในการกองควบคุมโรค
และภัยสุขภาพในภาวะฉุกเฉินให้ข้อมูลมานะครับ
ทีนี้เราก็ต้องทำความรู้จักกับเจ้าเดลต้าพลัสกันซะหน่อย
เดลต้าพลัสนะฮะเป็นสายพันธย่อยของเดลต้าเดิม
เดลต้าเดิมเนี่ยแต่เดิมชื่ออะไรฮะสายพันธุ์อินเดีย
พบครั้งแรกในเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา
อังกฤษมีผู้ติดเชื้อสายพันธุเดลต้าพลัสเพิ่มสูงขึ้น
คิดเป็น หกเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนผู้ติดเชื้อทั้งหมดรองจากสหรัฐ
แต่เชื้อเดลต้าเดิมยังเป็นสายพันธุ์หลักของอังกฤษเขาอยู่นะครับ
ซึ่งขณะนี้อยู่ระหว่างการจับตามองว่าสายพันธุเดลต้าพลัสนี้
จะมีความรุนแรงหรือทำให้ดื้อต่อวัคซีนหรือไม่
ทางการอังกฤษให้ความสำคัญในการจับตามองสายพันธุเดลต้าพลัสนี้
ถามว่าปัจจุบันสายพันธุ์นี้แพร่ระบาดไปกี่ประเทศ
หลายประเทศหรือยังก็แพร่ไปแล้วนะคุณนะ
สหรัฐอังกฤษโปรตูเกตสวิสเตอร์แลนด์ญี่ปุ่นโปแลนด์รัสเซีย
เกาหลีใต้จีน และก็ล่าสุดนะครับก็พบในไทยนั่นเองนะครับ
ใช่ค่ะแต่ทีนี้คุณผู้ชมถ้าเกิดว่าย้อนไปนะ
ก่อนหน้านี้คุณหมอธีระอาจารย์คณะแพทยศาสตร์ที่จุฬาเนี่ย

ใช่ค่ะคือตอนนั้นเนี่ยอาจารย์โพสต์ถึงสายพันธุเดลต้าพลัสนะคะ
คืออ้างอิงข้อมูลมาจากหน่วยงานความมั่นคง

บอกว่าที่อังกฤษมีคนติดเชื้อสายพันธุ์นี้เพิ่มขึ้นเร็ว
ที่ติดกันตอนนี้คือมีทุกเพศทุกวัยเลย
แต่ว่าจะเจอในเด็กในเยาวชน
ซึ่งก็เป็นไปได้นะเพราะว่าเด็กกับเยาวชน
อาจจะได้วัคซีนยังไม่ครบเหมือนผู้ใหญ่ไงคะ
แล้วคุณหมอบอกด้วยบอกว่าสายพันธุเดลต้าพลัสอัตราการป่วย
ต้องไปนอนโรงพยาบาลแล้วก็อัตราการเสียชีวิตพอกับเดลต้า
แต่ว่าเชื้อเนี่ยมันจะแพร่ได้ง่ายกว่าเดลต้าเดิมเนี่ยประมาณ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์
ทีนี้การเพิ่มขึ้นของจำนวนคนติดเชื้อของอังกฤษ
มันไม่ได้มาจากความสามารถในการแพร่ของเดลต้าพลัสอย่างเดียวนะคะ
แต่มาจากการใช้ชีวิตประจำวันของคนนี่แหละ
ที่คนเนี่ยอาจจะหย่อนหน่อยไงกาดตกถ้าเป็นบ้านเราก็จะพูดแบบนี้
คือพอมีการเปิดกิจการกิจกรรมแล้วมันก็มีความเสี่ยงต่อการแพร่เชื้อ
ทีนี้เจ้าไวรัสเองมันก็สามารถแพร่ได้ดีกว่าเดิมด้วย
ดังนั้นคุณหมอบอกค่ะคนไทยเห็นอังกฤษเป็นแบบนี้แล้ว
เราก็ต้องเอาตรงนี้มาเป็นบทเรียนของบ้านเรา
ถ้าเกิดว่ามีสายพันธุ์อย่างเดลต้าพลัสหรือว่าอื่นเข้ามาเนี่ย
โอกาสที่มันจะมาระบาดหนักนี่มันมีไงค่ะ
แต่ถ้าถามว่านักวิชาการทั่วโลกเขามองยังไง
ปัจจุบันนั้นเปลี่ยนไป
สายพันธุ์ใหม่อาจจะแพร่กระจายได้มากกว่าเดลต้าเล็กน้อย
แต่การดื้อต่อวัคซีนก็เล็กน้อยเช่นเดียวกัน
จึงไม่น่าจะทำให้สถานการณ์เป็นที่น่ากังวลนะครับ
แล้วก็ล่าสุดนะคุณนะคือมีการแถลงออกมา
เพราะว่าเมื่อวานหลังจากผู้มนวยการกองควบคุมโรค
ได้มีการพูดชี้แจงออกมาแล้วรอบหนึ่ง
แต่ว่าพอบอกว่ารอฟังวันนี้
รอฟังว่าอธิบดีกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์จะว่ายังไง
ล่าสุดนายแพทย์สุภกิจสิริรักษ์
ธิบดีกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์แถลงข่าวออกมาแล้วนะครับ
บอกว่าผู้ป่วยที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า
ที่เป็นข่าวออกมาว่าเป็นสายพันธุเดลต้าพลัสในไทย
และเป็นการกลายพันธุ์จากเดลต้าเดิมนั้น
เป็นคนละสายพันธุ์กับเดลต้าพลัสที่แพร่ในอังกฤษ

ส่วนที่พบในผู้ป่วยชายไทยที่ทำงานที่อายุทยานั้น

แล้วก็สายพันธุ์ที่พบในผู้ป่วยคนไทย
ยังไม่พบว่ามีอิทธิฤทธิ์อะไรที่มากกว่าเดลต้าเดิมแต่อย่างใด
นี่อัปเดตล่าสุดของล่าสุดเลยเมื่อกี้นี่เอง
คือคนละสายพันธุ์กับที่เจอที่อังกฤษ
เพราะฉะนั้นไอ้สิ่งที่เราพูดข้อมูลมาว่ามันน่ากลัว
มันแพร่เร็วกว่า สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์คือมันไม่เหมือนกันนะ
อย่าไปพึ่งไปเทียบกันเขาบอกแบบนี้นะฮะ
ดูข้อมูลหน่อยตัวเลขผู้ติดเชื้อในบ้านเรา

ก็ตัวเลขผู้ติดเชื้อรายใหม่ เจ็ดพันเจ็ดร้อยหก รายนะครับ
แบ่งเป็นติดเชื้อในประเทศ เจ็ดพันห้าร้อย กว่าราย
เรือนจำ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ราย แล้วก็เป็นผู้ที่มาจากต่างประเทศ สิบ ราย
ผู้ติดเชื้อสะสมในบ้านเราตั้งแต่มีการระบาดอยู่ที่ หนึ่งล้านแปดแสนหกหมื่นหกพัน กว่าราย
ขณะที่ยอดผู้เสียชีวิตวันนี้นะครับมากกว่าเมื่อวานแล้วนะคุณนะ
คือบวกไป หกสิบหก รายนะครับ
ผู้เสียชีวิตสะสมอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพันแปดร้อยหกสิบห้า ราย
แล้วก็ในช่องสีเขียวผู้ที่หายป่วยกลับบ้านได้แล้ว
เพิ่มขึ้นรายวันอีก เก้าพันห้าร้อยสามสิบสอง รายนะครับ
ก็พบผู้ติดเชื้อ สองพันสามร้อยสี่ รายนะครับ